ร้องเพลงอีกแล้วจ้า

ไปดูหมอลำคุณผู้ชมวันนี้บันเทิงไทยรัฐนะคะ
อาสาพาเปลี่ยนบรรยากาศไปดูหมอลำชื่อดัง

มาสร้างความสุขที่ให้กรุงเทพให้คนกรุงเทพได้ดูกัน

คุณผู้ชมหลังรัฐบาลประกาศคลายล็อก

พ่อเอ๊ะของเราค่ะหัวหน้าวงระเบียบวาธศิลป
ก็จัดทีมนักร้องนักดนตรีแดนเซอร์

เชื่อว่าพี่ป้าน้าอาที่ดูอยู่ตอนนี้
ตอนเย็นคงได้ไปเต้นไปเสิร์งกันอยู่แล้วล่ะค่ะ

คือตอนนี้พ่อเอบอกว่าดีมากเลย
จะได้มีรายได้มาเลี้ยงเด็กในวงค่ะ
คืออยู่ที่เห็นที่ในภาพเนี่ยค่ะ

คือตลาดปรัฐวิกรนั่นเองค่ะพ่อเอ๊บอกว่าพ่อใจฟูมากค่ะ
ได้กลับมาทำงานอีกครั้งหลังจากห่างหายไปเกือบสองปีค่ะ
เจอวิกฤตมากมายเพราะว่าตัวพ่อเองก็ติดโควิดตอนนั้นน่ะ
พ่อเอ๊กับเต้ายองที่ติดแต่หายแล้วนะคุณผู้ชม
โดยโชว์คืนนี้นะคะก็มีพระนางชื่อดังคุณท็อปนารากร
แล้วก็น้องแต้วสุกัญญาเนี่ยมาชูโรงเสริมทีมด้วยนะคะ
โอ้โหเต้ายองมาแน่นอนค่ะคนนี้คือบูธจักรพันธ์ค่ะ
แล้วก็มีน้องกล้วยน้องกล้วยคือน้องผู้หญิงที่ใส่ชุดส้มเนี่ยคนนี้ค่ะ
สวย ค่ะแล้วก็อีกมากมายจริงนะคะ
ซึ่งก่อนทำการโชว์ค่ะพ่อเอ๊กับพี่ชายก็ได้ทำพิธีไหว้ครูนะคะ
เรียกพลังเรียกขวัญให้กับทีมหมอลำอันนี้เป็นความเชื่อเลยนะคะ

เป็นความเชื่อว่าจะทำให้การแสดงในคืนนั้นร่ามรื่น
แล้วก็มีความสุขทั้งคนร้องแล้วก็คนดูไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ เป็นเป็นอ่าความเชื่อแล้วก็เป็นอีหยังที่ว่าเฮ็ดให้เรามีความรู้สึกว่าสบายใจด้วยความรู้สึกคนมองมันเหมือนแต่ว่าเหมือน
บ่งามบ่ดีบ่เป็นตาฟังบ่เป็นตาเบิ่งประมาณนั้นแต่เมื่อใดเฮาได้ยกได้ไหว้ได้มีสมาธิในการทำ มื้อนั้นเฮาเล่นบ่ดีคนเบิ่งก็ว่าดีดีจังซี้ แม่นประมาณนั้นน่ะ ขอฝากไปยัง มันหมานมันหมาน
พี่น้องที่รับชมอยู่ทางบ้านทางช่องไทยรัฐทีวีนะครับ
ก็ยังไงก็ขอให้เป็นกำลังใจกับอาชีพ
ถือว่าเป็นมรดกอีสานก็ว่าได้ครับ
ว่าจะเป็นระเบียบวัฒนศิลป์อีกหลายๆคณะนะครับ
อยากจะบอกว่าบรรยากาศคึกคักมากจริงนะคะ

คือตอนประมาณทุ่มนึงเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าบรรดานักร้องขึ้นมา

นี่บูธจักรพันธ์นี่เขาเป็นคู่จิ้นท็อปนารากร

แล้วเขาก็จะมีเรื่องราวเห็นด้านหลังไหมคะ
ก็จะเป็นแบบตัวชูรงชูรสเล่นแบบตลก

ชุดใหญ่จัดเต็มจริงนะคุณผู้ชมค่ะอย่างที่